สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ

หน้าจอที่คุณน้ำแข็งได้เนี่ยใครก็ได้
ผมก็ได้มีมาทุกวัน
คนที่รู้เท่าทันเนี่ย เขาไม่ยุ่ง
ปล่อยผ่านไปส่งมาก็ส่งไปไม่ยุ่งไม่
แต่คนที่เดือดร้อนและไม่รู้เท่าทัน

มันจะมีกระบวนการว่าขอให้กรอกรายละเอียด
กรอกบัญชีกรอกรายชื่อบัญชี
คุณมีธนาคารโน้นธนาคารนี้
แล้วให้เงินโอนเข้าไปก่อนเพื่อค้ำประกัน

บางทีก็บอกว่าเป็นเงินที่โชคดีได้เอาเฉย
เออบางทีก็บอกว่าโชคดีได้รับนั่นได้รับนี่

คนที่เขารู้เท่าทันเนี่ย
เขาไม่ยุ่ง ไม่กด ไม่ให้ข้อมูล แต่มีคนอีกมากครับ ที่ไม่รู้ ว่านี่พวกนี้เขาคือไอ้พวกหลอกลวง
ทำตามแล้วเงินก็ถูกดูดออกนอก
คำถามคือ คนที่ไม่รู้เท่าทันพวกนี้
เราควรจะป้องกันเขาได้ยังไงไม่ให้เขาถูกหลอก
ก็เป็นเรื่องของคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
จะไปบอกว่าให้คนศึกษาเองให้เรียนรู้เองไม่ได้หรอกครับ
มันจะต้องมีคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องป้องกันเขา ให้ข้อมูลกับเขา
ช่วยกันปราบปรามคนพวกนี้ช่วยกันแก้ปัญหาว่า
อย่างนี้เนี่ยยังไงถึงจะทำไม่ได้
วันนี้ผมก็จะต้องคุยกับคนที่มี มีหน้าที่เรื่องนี้
เป็นผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนคดีเทคโนโลยี
ที่เรียกว่าตำรวจไซเบอร์ เคยให้สัมภาษณ์พูดคุยกับเราแล้วแล้ว
หลายครั้งพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับผู้บัญชาการครับ
ครับสวัสดีพี่สุภาพครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านครับ ครับ
ว่อนกันไปหมดเวลานี้ เบื้องต้นที่เรามีการพูดคุยกับทาง
กศธชแล้วก็เครือข่ายนะครับที่ มีการ เราเรียกว่าขาย

นี้เนี่ยมันทางทางกศธช.

เขามีข้อกำหนดอยู่แล้วครับว่าถ้าไปทำกระทำความผิดเนี่ย
เขาจะต้องดำเนินการซึ่งตอนนี้มันก็มีอยู่ประมาณสัก
ข้อความซึ่งซึ่งตอนนี้ส่งมาให้เราแล้วนะครับ
ประชาชนสิครับเพราะทำไมเขาถึงส่งได้
ท่านทราบดีอยู่แล้วเขาเหมาไปเขาก็ส่งเขาอยากส่งอะไรเขาก็ส่ง

แล้วเราทราบตัวตนและคนที่ส่งนะครับ
ซึ่งเราจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย
จริงแล้วถ้าพูดกันตรงนะครับมันก็จะมีการหลอกลวงอยู่ไม่กี่

เชื่อเงินกู้ชักชวนเล่นการพนันอ้างส่งพัสดุทวงหนี้

เพื่อส่งมาเนี่ยดีที่สุดครับอย่าไปกดลิงค์
ผมเตือนทุกที่ว่าอย่าไปกด
ถ้าท่านบอกว่าท่านได้เงินคืน
ภาษีท่านโทรไปหากรมสรรพากรท่านโทรไปหาธนาคารที่ท่านเป็นเป็นลูกค้านะครับ
หรือเขาบอกมาว่ากู้ได้ได้แสนหนึ่งมันไม่มีครับผมตอบเลยนะครับไม่มี
ธนาคารไหนให้เงินกู้แล้วบอกว่าแสนนึงไม่ต้องมีหลักประกัน
แต่ผู้ บัญชาการฮะ ต้องต้องนึกถึงอกเขาอกเรานิดนึงนะนะครับอันนี้
คนที่ กำลังหน้ามืดตามัวเนี่ย ไปกู้ ที่ไหนก็ไม่ได้เนี่ยแล้วก็ไม่รู้ เรื่องอะไรเนี่ยนะ ครับครับ ครับครับ
เห็นข้อความอย่างนี้ก็ตาลุกตาวาวเหมือนกันนะ
อันนี้คือเขาไม่รู้ คือ
รากย่าส่วนใหญ่อาจจะไม่มีลายผู้ที่เป็นรายได้น้อยอาจจะไม่มีลาย
ถ้าท่านคิดว่าผมผมใช้คำพูดอย่างนี้นะไม่ได้โยนไปให้ท่านไปทำนะ
ถ้าอธิบายมันจะยาวมาก คือปัจจุบันเนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่ส่งมาเนี่ยเขาเรียกว่าน่ารำคาญ
เราสามารถทำได้แล้วเราจะจบแล้วเราจะไม่เป็นเหยื่อ
อันนี้อันนี้คืออันดับต้นก่อนป้องกันตัวเอง
ส่วนเมื่อท่านเป็นเหยื่อแล้วอันนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปก็เป็นหน้าที่ตำรวจแล้วครับ
ที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือท่านจริงเราบอกว่าท่านครับ
เงินกู้ต่างเนี่ยท่านเห็นมากมายข่าวเยอะแยะนะขอบคุณพี่สุภาพด้วยเอาข่าวอย่างนี้ออก
ใครฟังอยู่นะครับเชื่อผมครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่มี
ไม่มีธนาคารไหนให้คุณกู้แสนหนึ่งไม่มีสถาบันการเงินไหน
สถาบันเงินกู้บอกให้แสนหนึ่งไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไม่มีฮะ ไม่ต้อง ครับ
มันต้องมีค้ำประกันหมดนะครับเงินพวกนี้มันเงินครับ ทีนี้
ทีนี้ไอ้นั่นปลายทางคือป้องกันตัวเองที่ท่านเตือนท่านบอกเนี่ยดีแล้ว
แต่ว่าไอ้ต้นทางเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าจะไปร่วมมือกับกศธช.
เพื่อสกัดกั้นไอ้คนพวกนี้ซะตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมีทางทำได้ไหม
ส่งเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ sender คือผู้ส่ง
ก็คือถ้ายังส่ง เอส เอ็ม เอส เหล่านี้อยู่เนี่ยเราจะดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับพรบนะครับคอมพิวเตอร์ นะครับ แล้วก็พรบโทรคมนาคมอืมอืม อืม
ซึ่งทางกสทชมีการประชุมพหุภาคีนะครับกับทางท่าน คณะกรรมการกสทชนะเราจะมีคณะกรรมการอีกคนหนึ่ง ครับ
ท่านรองเลขาคสชท่านไตรรัตน์วิริยะศรีกุลท่านก็นั่งอยู่ด้วยทุกคนเนี่ยกำลังกำลังทำเรื่องนี้ครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับพี่สุภาพครับมันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับเพราะว่ามันเป็นโลกเป็นโลกแห่ง worldwide เป็นโลกแห่งไซเบอร์
สิ่งเหล่านี้ผมก็บอกว่าเราไม่ได้บอกว่าจะโยนให้
ครับทีนี้ความคืบหน้าในการลุยไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โน่นที่นี่เนี่ย

ตอนนี้ไปยังไงตอนนี้ตอนนี้ยัง ยังมีมีแหล่งอยู่ไหมครับ
มีครับล่าสุดก็จับไปอีกสามสิบสามสามสิบห้าเครื่องครับ

คือมันเข้ามาเยอะมากนะครับ
ร่วมมือกันอย่างแข็งขันครับเราก็จับ

ตอนนี้ถ้าถ้าเราประมวลนะครับที่เราจับไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
พี่เชื่อไหมครับมันสามารถโทรได้ เก้าสิบหกจุดเก้าหก ล้าน
ครั้งต่อเดือนครับ โอ้โห

คำถามต่อมาที่ไปจับที่โน่นที่นี่ได้เครื่องบ้าง
ได้คนบางประเภทที่ได้เป็นคนเนี่ย

โทษไปถึงจุดนั้นบ้างหรือยังครับ

ครับคดีแรกครับคดีแรกครับไม่เกินสิบวันนี้จะส่งครับ

คิดว่าน่าจะเรียบร้อยนะครับในเรื่องของการส่ง ฮะ

ไอ้คนที่ทำเสียงหลอกลวงคนโน้นคนนี้เนี่ยนะ

คนที่ถูกหลอกก็จะได้เห็นว่าอ๋อไอ้คนนี้เองเหรอ

ตอนนี้คนคนที่พูดนี่จะอยู่จะอยู่ไกลนะครับพี่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
กัมพูชาเรายังอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราครับ
ที่เราไปจับจับกันมาที่ท่านดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ยไป
ไปดำเนินการจับกลุ่มมาเนี่ยเนี่ยคืออย่างนี้ฮะ
เขาจะอยู่อยู่ฐานฐานการผลิตเราใช้ว่าฐานการผลิตเนี่ย
ไปอยู่นอกประเทศแต่ผมกำลังมองว่า
ผมกำลังใช้เทคโนโลยีในการจับเส้นทาง

ฮะ เบาลงมาบ้างแล้วยังไอ้พวกที่โทรมา
เลยครับตอนนี้เบาครับจะเป็นจะเป็นเบอร์ที่โทร
มาจะไม่ค่อยเป็นเบอร์ธรรมดาแล้วนะครับจะเป็นเบอร์บวก
พอบวกเนี่ยพอบวกเสร็จท่านรู้เลยว่ามาจากต่างประเทศแน่

อย่าไปรับ เอออย่าไปรับมาจากต่างประเทศ ครับ
เปลี่ยนเอาเครื่องนี้มาใช้เพื่อใช้เบอร์ธรรมดาโทรครับ
ฉะนั้นก็ต้องอะไรวิ่งสู้ฟัดกันต่อ
ก็เน้นผมทุกครั้งนะฮะที่เจอ
เพราะว่าเราตัดถ้าเราตัดได้ตอนนี้เราตัดได้เก้าสิบหกล้านครั้ง
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยในเรื่องของสติได้นิดนึง
นะครับถ้าท่านจะไปรับเบอร์บวกท่านก็ต้องตั้งสติหน่อย
นะครับแต่ถ้าท่านเบอร์ธรรมดาเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ

แต่ถ้าพูดถึงตำรวจฟอกเงินท่านไม่ต้องสนใจเลยครับ
วางสายด่ามันไปทำอะไรก็ได้ครับอย่าไปสนใจมัน
เพราะว่าในเรื่องของการสื่อสารเราไม่สามารถจะไปตัดตรงนั้นได้จริงครับ
ต้องยอมรับครับเพราะมันเป็นโลกของของอินเทอร์เน็ตโลกของไซเบอร์ครับ
ประเทศอื่นประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขามีเรื่องพวกนี้ไหม

เหรอ ครับ
เราขออนุญาตไม่พูดสัญชาติแล้วกันนะครับตอนนี้เราก็
เราเราคอนแท็กกับทางสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับในการจับกลุ่ม

หลอกว่านู่นนี่นั่นโอเคครับผมบอกได้เลยครับ
อันนี้เก่งกว่าประเทศเราอีกครับที่เขาทำเนี่ยครับ
เอาล่ะ ขอบพระคุณนะครับผู้บัญชาการครับเดินหน้าต่อนะฮะ

เอาละนี่ก็เป็นความคืบหน้า
ว่าคนที่เกี่ยวข้องเขาทำกันยังไง

แต่สำคัญพวกเราต้องไม่หลงกล
อย่ารับอย่ากดอย่าคลิกเข้าไปปล่อยมันไป
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับผมมีข้อความมาอีกแล้ว
คุณได้รับหม้อไฟฟ้าและจะได้รับเงินอีก สามพันห้าร้อย บาท
ดเข้าไปหน่อยมันจะลิงก์เข้าไปในไลน์ ใช่
ตกใจเลย ครับ อย่า กดคืออาจารย์ สุภาพบอกว่าปล่อยมันไปแต่เอาตรงๆนะ
มันรำคาญใจเหลือเกินมาบ่อยจริง
แต่หลายคนชาวบ้านชาวช่องบางคนไม่รู้ก็กดเข้าไปแล้วนะ